ท่าน นายกครับ ในการ พัฒนาไปยังภูมิภาค

ผมขออนุญาตนะครับผมจบแล้วครับเพราะว่าผมพูดเพราะว่า
ท่านมีการกล่าวมาเมื่อวานนี้จบครับขอบคุณครับ ท่าน
ท่านท่านนายกจบแล้วท่าน ท่านยังจะประท้วงไหมครับยังใช้สิทธิประท้วงอยู่ครับ
ยืนยันจะประท้วงนะครับเชิญเชิญครับ ก็ประท้วงท่านนายก
ข้อ หกสิบเก้า ครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากเชียง
ใหม่ นะครับคือท่านนายกมายืนอ่านอะไรก็ไม่ทราบ ไม่ตรงกับ
ประเด็นที่เรากำลังปรึกษาหารือกันพวกผมอภิปรายไม่ไว้
วางใจเนี่ยไม่มีใครพูดถึงหนี้ครูไม่มีใครพูดถึง
เรื่องอะไรต่างที่ท่านนายกมายืนพูดเป็นสิบยี่สิบ
นาทีเนี่ยนะครับ ก็ยังงงผมก็พยายามจับใจความนะครับ
คงมีคนเตรียมให้แต่ไม่เป็นไรครับเมื่อท่านนายกจบแล้ว
ก็ ถือว่าแล้วกันไปครับก็เดินการประชุมต่อได้ครับ
ท่านประธานขอบพระคุณครับ ท่านประธานขออนุญาตครับ เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เรียนท่านประธาน
สภาที่เคารพผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎร
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านรอแป๊บหนึ่งครับท่านท่านรอแป๊บ
หนึ่งครับ ผม วินิจฉัยที่ท่านจุลพันธ์ประท้วงนิดเดียว
ครับ ท่านประธานครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อน คือ
ออนุญาตวินิจฉัยที่ท่านจุลพันธ์ประท้วงนะครับว่า ท่าน
ยกผิดข้อบังคับก็ประธานวินิจฉัยว่าท่านนายกไม่ได้
ผิดข้อบังคับนะครับ เพราะทุกคนที่อภิปรายในการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจนะเพราะท่านก็ หลายหลายท่านก็เตรียมเอกสาร
มาอ่านทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งก็ เป็นข้อบังคับอนุญาตให้
นำมาอ่านได้ นะครับ ไม่ไม่แล้วก็ไม่ต้องผ่านการ วินิ
ฉัยของประธานด้วย แล้วก็มันอาจจะไม่ตรง ท่านใดท่าน
หนึ่งพูด เพราะว่าท่านสมาชิกอภิปราย กล่าวหาท่าน
นายกมามายาวหลายหลายคน ฉะนั้น เราก็ต้อง ทนฟังกัน
นิดหนึ่งนะครับเวลาท่านสมาชิกพูด ผู้ถูกอภิปราย
ก็ต้องฟัง แล้วเวลาผู้อภิปราย ชี้แจง ท่านสมาชิกก็
ก็ต้องฟังนะครับด้วยเหตุ และผล ไม่ผิดข้อบังคับผมก็ไม่ได้ห้ามนะคือ ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับด้วยด้วยความเคารพครับผมไม่ได้ประท้วงท่าน
ท่านนายกในกรณีที่ยกเอกสารขึ้นมาอ่าน
เลยครับผมประท้วงในกรณีที่บอกว่า เอ่ออยู่ไม่อยู่ใน
กรอบที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่เพราะไม่มีคำถาม
จากเพื่อนสมาชิกในยติ หรือในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิก
สักคนเดียวในประเด็นที่ท่านนายกตอบนะครับพวกผมอาจจะ
ถามไม่ตรงก็ได้นะครับท่านลองส่งคำตอบมาผู้
จะถามใหม่ให้ตรงให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายกนะครับ
เชิญครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์
ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับการใช้อำนาจ
เมื่อสักครู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
สูดขี้มูกเสียงดังลั่นนะครับไปถึงผู้ชมทางบ้านครับท่านประธานนะ
ถ้าท่านประธานได้ใช้อำนาจระมัดระวังว่า
ถ้าคนเป็นหวัดเข้ามาในสภาแห่งนี้จะแพร่เชื้อได้ครับ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานครับประท้วงครับ
ครับเดี๋ยว ก็ การใช้แมท
การใช้หน้ากากอนามัยปิดปากปิดจมูกแล้วก็อภิปราย
นานนานยาวนี่มันก็มีอาการอย่างนี้ได้นะครับ
คงไม่ใช่นั่นที่จริงผมว่าจะเสนอแนะท่านนายกอยู่ว่า
ให้ท่านถอดแมสแล้วก็พูดตรง ตรงที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้
แต่ว่าไม่อยากขัดจังหวะท่าน ครับท่านท่านประท้วงเรื่องอะไรครับท่านประธานครับประท้วงครับ
ผมขอประท้วงผู้ประท้วงทั้งสองท่านนั่นแหละครับ ตามข้อหกสิบเก้า
ก็คือผู้ประท้วงได้อภิปราย ประท้วงท่านนายกนั้น
เป็นการประท้วงที่ไม่ถูกต้องตามข้อบังคับ
ก็คือ ผู้ฟังก็จะเข้าใจผิดนึกว่าท่านนายกผิดข้อบังคับ
ก็เข้าข่ายใส่ความนะฮะ
เพราะว่าที่จริงตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้ว
ท่านก็สามารถที่จะ อภิปราย แล้วก็รวมทั้งข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
นะฮะท่านชี้แจงได้แล้วก็ในยติที่ทางฝ่ายค้านเสนอมานั้น
ครอบจักรวาลหมดแล้วล่ะฮะ ก็ ว่า ถึงบริหารราชการแผ่น ดินไปหมดท่าน ท่าน ไพบูลย์ครับท่านไพบูลย์ครับ
ท่านก็ชี้แจงได้นั่นประเด็นที่หนึ่งฮะ
ประเด็นที่สอง ประท้วงท่านผู้ประท้วงที่ คนที่สองฮะ
ท่านพูดเสียดสีครับนะฮะมาพูดเสียดสีท่านนายกในลักษณะที่
พูดในเชิงไม่ดีอะนะฮะผมไม่อยากจะให้มากล่าวว่าว่าร้ายกัน
ในที่ประชุมสภาแห่งนี้ประชาชนที่ฟังแล้วจะมีปัญหา
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยท่านผู้ประท้วงทั้งสองด้วยครับ ผมผม
ท่านไพบูลย์ครับผมได้วินิจฉัยทั้งสองท่านแล้วนะครับ
ประธานวินิจฉัยแล้วว่าท่านนายกไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับ
ฉะนั้นท่านภัยบูลก็ไม่จำเป็นต้องประท้วงอีกแล้วครับ ผมผม
ประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับท่านประธาน ผม
ผมว่า น่าจะพอแล้วครับ สั้นๆเลย ครับท่านประธานเพื่อเราจะได้จะได้เดินหน้ากันต่อครับ
ก็ก็ก็ท่าน ผม ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ครับ
ท่านจุลพันธ์ไม่ประท้วงแล้ว ครับ ผมผมผม วินิจฉัย แล้วขอขอใช้ สิทธิประท้วงตามข้อหก สิบเก้าครับ
ท่านผู้ท่านท่านประธาน ครับผม ประท้วงใน ท่านประธานครับถ้า ท่านใช้สิทธิ์
ผมผมว่า ผมผมได้วินิจฉัยแล้ว ท่านจุลพันธ์ครับ
ถ้าผมวินิจฉัยผิดนะครับ เมื่อกี้ผมผมไม่ได้รับการประท้วงของท่านไพบูลย์นะครับ
ก็ถือว่าประธานได้เตือนท่านไพบูลย์ไปแล้ว
บอกท่านพูนไปแล้วว่าผมได้วินิจฉัยทางนี้แล้วนะครับ
ผม เสียหายครับ ท่านประธานครับเพราะว่าท่านไพบูลย์ใช้คำว่า ก็น่าจะจบแล้วครับ
ผู้ประท้วงก่อนหน้าเนี่ยประท้วงผิดข้อบังคับครับ
ผมผมไม่ได้กระทำผิดข้อบังคับครับท่านประธานผมเป็นผู้ประท้วงตามข้อหกสิบเก้า
ประท้วงท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานมีหน้าที่วินิจฉัย
ท่านประธานวินิจฉัยถูกต้องครับผมนั่งลงทันทีครับ ครับ
แต่ท่านไพบูลย์ไม่มีหน้าที่วินิจฉัยไม่ต้องมา ต่อว่าฝั่งผมกลับครับ
ผมใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับการประชุมในการประท้วงครับ
ท่านประธานครับขอบคุณครับ ท่านประธานครับประท้วงท่านประธานครับ
ท่านท่านภัยบูลครับผมว่าน่าจะพอแล้วครับ
ผมก็วินิจฉัยชัดเจนทุกคนแล้วครับ ท่านประธานครับต้องฟังผมสิครับ
อย่างนี้ผมก็เสียหายเดี๋ยวก็หาว่าท่านประธานตักเตือนผมอีก
ท่านไม่ได้พูดว่าตักเตือนผมเลยฮะ ที่ท่านพูดก็คือเพียงแค่ว่าท่านได้วินิจฉัยไปแล้ว
ครับ ท่านจะตักเตือนผมได้ยังไงครับ
เพราะผมใช้ตามข้อบังคับเป็นสิทธิ์ของผมในการที่จะประท้วงนะครับ
ครับผมผมผมได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ว่าอ่าผม ครับอย่างนั้นได้ครับ ไม่ใช่ท่า
นิจฉัยว่าคำคำคำประท้วงของท่านภัยบูลนั้นเอ่อ
ไม่ คือ ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดข้อบังคับ นะครับ
ไม่ได้ผิดข้อบังคับแต่ว่าที่ประท้วงท่านสมาชิกนั้นผมก็บอกว่า
ท่านสมาชิกไม่ได้ทำผิดข้อบังคับเพราะการลุกขึ้นประท้วงเป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิก
ผมก็ให้โอกาสทุกคนนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าการอภิปรายจะได้เดินต่อนะครับ